เขาบอกว่าได้ยินเสียงอึ๊กอึ๊กอึ๊ก
เหมือนหายใจไม่ออกน้าเสริมมันก็นอนดิ้นดิ้นดิ้น
แม่เขาก็ตื่นมาดูก็ไม่มีอะไร
แล้วก็มีอยู่คืนนึงกลางดึกกับแม่แม่น้าเสริมเขาลุกไปเข้าห้องน้ำครับ
เห็นเป็นรูปร่างคนกลุ่มหนึ่งครับ
เห็นเป็นเงาดำกลุ่มหนึ่งเลยยืนล้อมเตียง
แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งเอามือปิดปากปิดจมูก

พ่อผมบอกว่าชีวิตนี้ไม่เคยเห็นอะไรน่ากลัวขนาดนี้มาก่อนเลย
เป็นเหมือนคนเนี่ยแหละแต่สูง

เสริมมึงไปเถอะคนเขากลัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันเผาแล้ว

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
ที่จะทยอยมามอบความตื่นเต้นให้กับคุณผู้ชมนั้น
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์แบบนี้ครับ
และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศกาลผีดุเดือนฮาโลวีนฮะ
ตลอดทั้งเดือนนี้สถานีผีดุของเรา
เต็มใจนำเสนอเหล่าบรรดานักเล่าที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
นำเสนอประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

และในสัปดาห์นี้เราจะเริ่มต้นกันที่นักเล่าท่านนี้ครับ
และในครั้งนี้ครับแขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
วันนี้มาในธีมของชาวร็อก

เราเพิ่งได้คุยกันเป็นครั้งแรกเอ้ยเจอกันเป็นครั้งแรก

ส่วนมากเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์

นะฮะเรื่องที่คุณเซเว่นมาเล่า
ตอนนั้นก็ระทึกตื่นเต้น
เกี่ยวกับห้องน้ำที่หนึ่งก็แล้วกัน เออนะฮะคุณเซเว่นครับมาเยี่ยมเยียนเราใน ครับ
เทศกาลเดือนฮาโลวีน วันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับผีชนิดหนึ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เด็กเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของผีที่คุ้นหูคนไทยเป็นอย่างมากครับ ครับ

เรื่องของเปรตณเสริม

คือหมายถึงว่าท่านเล่าเรื่องนี้ให้กับคุณเซเว่นฟัง

ก็เดี๋ยวเกริ่นก่อนนิดนึงแล้วกันนะ

คือตอนนั้นแต่ย้อนกลับไปตอนนั้นผมอายุประมาณสักสิบ
ตอนนั้นก็เรียนปวช ต้นปีหนึ่งแล้ว

ทีนี้พ่อพ่อผมก็เห็นว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ
ชอบฟังเรื่องผีมากว่าวันทุกวันศุกร์
ผมจะมารวมตัวกันแล้วเพื่อน

เห็นมึงชอบเดี๋ยวก็มีเรื่องจะโม้ให้ฟังเรื่องหนึ่ง อืม

เขาบอกว่าย้อนกลับไปตอนนั้นในปี
ตอนนั้นพ่อพ่อผมอายุประมาณสิบขวบครับ
ในในระแวกบ้านเนี่ยก็จะมีเพื่อนร่วมแก๊งแกเนี่ยอยู่ สามสี่ คน
แล้วก็จะมีเป็นลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งชื่อน้าเสริม
ในวัยนั้นเด็กวัยนั้นนะครับแล้วก็บ้านอยู่ติดวัด

ทีนี้ในเด็กวัยนั้นในยุคก่อน
กิจกรรมของเด็กก็จะไม่มีอะไรมาก
นอกจากเตะบอลมั่งยิงนกตกปลา
ทีนี้มันมีมันมีอยู่ครั้งหนึ่ง
พ่อผมเนี่ยเขาก็ไปเล่นอยู่ตรงในป่าช้าครับหลังวัด

และน้าเสริมเนี่ย เขาจะเป็นคนที่นิสัยที่แบบ
พ่อผมบอกว่าเขาค่อนข้างประหลาดนิดนึง
เป็นเด็กที่แบบว่าสนแล้วก็ดื้อแบบ
เป็นเด็กที่ชอบทารุณสัตว์อะ บาง อืมอืม
แล้วเขาก็ไปทำไอ้นี่มา พี่แจ๊คเคยน่าจะเคยเล่นมั้งเด็ก
เอาเชือกฟางมามัดเป็นผู้อยู่ด้านหลังเข็มนะฮะ
แล้วก็ไปเป่า ลูกดอกอะ อ๋อลูกดอก อ่า
เสริมเนี่ยเขาก็จะมีอาวุธประจำตัวเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยไอ้แท่งนี้แหละ
เขาก็ชอบไปเป่าไล่หมาเป่าหมาวัดเป่าใส่แมวบ้าง

แต่ผมก็ไม่เคยเล่นอะไรที่มันดู ปกติก็เด็กทั่วไปก็จะเล่นแบบว่าเป่า ต้นกล้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่นะ เป่าใส่ต้นกล้วย
เนี่ยแกชอบแบบทรมานสัตว์อะทารุณสัตว์แกเป่าใส่แมวมั่งใส่หมามั่ง แล้วก็แกชอบที่สุดเลยคือ

เป่าให้ปักตัวนี้ติดแบบผนังไว้อย่างเงี้ย
พวกพ่อผมก็โหแกนี่
เลน แล้วก็ชีวิตวัยเด็กก็ซนกันตามภาษาเนี่ยครับ
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง พ่อผมเล่าให้ฟังว่า
เด็กเนี่ย น่าจะเคยน่าจะเคยเห็นครับที่เขาจะเอาเทียนมาลน
ที่เขาเรียกว่ามังกรพ่นไฟอะครับ

พอเดือดเสร็จปุ๊บเอาน้ำใส่ฟู้
แล้วไฟมันจะวุ้มขึ้นมาอย่างเงี้ย
พ่อผมก็บอกว่าตอนนั้นก็เล่นกันสนุกสนานเลย
แล้วก็มีอยู่ตอนหนึ่งพ่อผมเล่าให้ฟังว่า
กลางต้มเดือดเลยฮะแล้วหมาเนี่ยหมาวัดอะ
ก็เดินเข้ามาใกล้ใกล้น้าน้าเสริมเนี่ย
แกเอาไม้เนี่ยตะวัดไอ้เทียนร้อนใส่หน้าหมาเลย
หมานี่ร้องแบบพ่อผมบอกว่ามันร้องแบบทรมานอะ
โหยหวนเลย แล้วแกแล้วพ มันต้องทำขนาดนั้นมา
แต่น้าผมก็หัวเราะแบบคือไม่ได้สลด
กับสิ่งที่ทำ ครับ
แต่ว่าเด็กมัน ด่ากันยังไงมันก็เล่นด้วยกันอยู่ดีครับ
โอ้โหกินไอติมอย่างอร่อยมาเลย ถือถุงขนมมานี่ถุงแบบ ขนมเยอะแยะ
พ่อผมก็เลยถามว่าเฮ้ยไอ้เสริมไปเอาตังค์จากไหนมาซื้อเนี่ย
เยอะแยะเลย น้า
แกก็เลยบอกว่ามึงอยากได้ไหมล่ะ ตามมาดิ เดี๋ยวพาไปเอา อืม อืม ครับ
พ่อผมบอก ไปหาที่ไหนวะ แล้วก็ไปกัน
แกก็พาเดินเข้าไปเดินไปเดินเข้าวัดไป พอ
ผมบอกผมสงสัยไปขอพระแน่ อืม แต่ไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ อืม
แกพาเดินเข้าไปในโบสถ์ อืม แล้วไอ้ตู้บริจาคสมัยก่อนพี่แจ๊ค โอ้โหครับ
มันจะเป็นตู้ไม้อะมันไม่ได้เป็นแบบสมัยนี้ได้เป็นตู้เซฟอะนะ
แกก็เอามือไปงัดไอ้หลังตู้อะ เป็นแผ่นไม้อัดตีไว้ไง ครับ ครับ
แกก็เอามือล้วงเงินออกมา แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยเอาเปล่า
นี่ไงเอาป่ะล่ะ พ่อผมก็แบบโอ้โห ขโมยใจ ผมนะคิดว่าตามวิถีเด็กวัด
ไปเอาเงินจากป่าชงป่าช้าเงินปากผียังพอเข้าใจได้ ครับ
ก็เหมือนกับอันนั้นอันนั้นก็ถือว่าแรงแล้วนะ อันนี้ไปเอาเงินในโบสถ์
เงินทำบุญอะ ใช่คือเงินตู้บริจาคสมัยก่อนเนี่ย
มันจะเป็นกระจกไงด้านหน้าครับแล้วมันเป็นไม้เด็กมันก็คงเห็นแบบ
มีเงินอะนะข้างใน นี่พ่อผมก็โอ้โหเฮ้ย
อย่างนี้เดี๋ยวก็โดนจับได้ก็โดนตีหรอกอะไรอย่างนี้บาปด้วย

ทีนี้เพื่อนก็แบบเริ่มจะแบบว่าไม่ค่อยอยากเล่นกับแกแล้ว

ทีนี้แกก็เป็นคนที่ชอบทรมานสัตว์มากอะ
เขาเคยครั้งหนึ่งเขาชอบกินเต่า

แกเอาเต่าเป็นโยนใส่กองไฟเลย

แกบอกว่ามันถึงจะอร่อยต้องกินแบบสด
น้องหนูที่ดูฟังเรื่องนี้อยู่ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะ
ฟังไว้เป็นเรื่องเล่าอย่าไปทำตามอย่างเด็ดขาดนะฮะ
เดี๋ยวรอดูผลสรุปของเรื่องนี้

ทีนี้ชีวิตก็เด็กวัย
วัยเด็กก็ผ่านไปจนประมาณย่างเข้าอายุประมาณสักสิบเจ็ด

พ่อผมก็ได้เข้ามาอยู่ที่กรุงเทพแล้ว
ตอนนั้นมาอยู่บางลำพูแล้วก็

แบบไล่ตีชาวบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือหนัง
หนักก็คือตีพระนี่แหละ

เขาได้ได้รับจดหมายครับสมัยก่อน

ก็ได้รับจดหมายมาบอกว่า

บอกว่าตอนนี้เสริมป่วยหนักนะ

พ่อผมก็โอเคก็รับรับทราบแล้ว

ใกล้จะตายอะไรอย่างนี้

พ่อผมบอกว่า เขานอนฝัน
ฝันเห็นฝันเห็นน้าเสริมเนี่ย
แกโดนโดนหมาลุมกัดอยู่

แกลุมตีแบบไก่จิก
พ่อผมก็พอตื่นมาเขาก็

ไปไปเยี่ยมหน่อยอะไรอย่างนี้
แล้วพอไปถึงบ้าน

พ่อผมบอกเอามาตรงงานศพพอดีเลย

มันเป็นอะไรตายมันเป็นยังไง
เขาก็เลยแม่น้าเสริมเขาเลยบอกว่า

เป็นมะเร็งแล้วก็กินอะไรไม่ได้
แล้วก็จนผอมอะจนร่างกายแบบ

มันก็จะแบบไม่ได้ทันสมัยเหมือนสมัยนี้ครับคือ
รักษาที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าให้กลับบ้านเลย

อืมอืม แล้วทีเนี้ย

มีอยู่ช่วงนึงแม่ก็นอนเฝ้ามัน

เขาบอกว่าได้ยินเสียงอึ๊ก

แม่เขาก็ตื่นมาดูก็ไม่มีอะไร
สักพักหนึ่งก็หายไปก็ปกติ
ก็เป็นอย่างนี้อยู่หลายวันอยู่

แกบอกกำลังเลี้ยวจะเดินมาที่ที่เตียง

แต่ไม่ได้เป็นแบบเห็นชัดเจนว่าเป็นคนเลยอะไรอย่างนี้

ยืนล้อมเตียงน้าเสริมอยู่

เอามือปิดปากปิดจมูก

แม่และเสริมเขาก็ตกใจเขายืนช็อกอยู่
ทีนี้สักพักหนึ่งมันก็เอามือออก ครับ

ทีนี้แม่เขาจังหวะเขาถอยพังงะถอยหลังไป

ไอ้กลุ่มนั้นก็จางหายไป

นั่นแหละเขาก็เล่าให้พ่อผมฟังว่า
ก็นั่นแหละก็ไปแล้วก็เลยจัดงาน

ว่างานศพพ่อผมบอกว่า

ฝันเห็นมัน ก็เลยคิดว่า

มาเยี่ยมพอดีเจองานศพพอดี

ก็จัดไปปกติเลยครับพี่แจ๊ค

ไม่รู้พี่แจ๊คเคยเห็นพิธีกรรมนี้

คือคนเท่าคนแก่เขาจะเอาไข่ต้มครับ

แล้วก็โรยแป้งรอบบริเวณเลย

เขาบอกมันเป็นพิธีกรรมเก็บรอยเท้า

ทีนี้เขาก็ทิ้งเอาไว้ตอนกลางคืน

นอนอยู่แต่ว่าไม่คงไม่ดึกมากครับเขาบอก

พ่อผมก็เฮ้ยเสียงใครมาทำอะไรตอนคืน

ย่าผมว่า ปล่อยมัน

พ่อผมบอกโอเคก็นอนไป

พอตอนเช้าเนี่ยคนเท่าคนแก่เนี่ย

เท้าที่ไปติดแป้งแต่ว่า

ครับ มันเป็นรอยเท้าไก่

เออเออเออเป็นรอยเท้าใหญ่ใหญ่อะ
ครับแต่มันไม่ใช่รอยเท้าคนไง

คือคือถ้าเป็นรอยเท้าไก่
เขาบอกว่าเนี่ยรอยเท้ามันไม่ใช่มนุษย์แล้วเนี่ย

หนึ่งตัดถัดมาก่อนวันเผา ก่อนวันเผา ครับ

ในบ้านเนี่ยจะมีญาตินอนอยู่ที่บ้าน

ตอนคืนเนี่ยเขาได้ยินเสียงวี๊ดแบบ ยาวๆโหยหวนมาเลยฮะ ครับ
แล้วก็เสียงร้องแบบทรมานทุกข์ทรมาน
จนทุกคนที่ตื่นหมดเลยย่าเยอะย่าพ่อผมแม่ผมตื่นหมด

เสียงมันก็โหยหวนอยู่อย่างนั้นอีกสักพักนึงเลยฮะ
โหยหวนวีดแบบยาวๆเลย
จนย่าผมว่าไม่ได้แล้ว
เดินออกไปตรงชานบ้านพ่อผมก็เกาะย่าผมไปด้วย

พ่อผมบอกว่าชีวิตนี้ไม่เคยเห็นอะไรน่ากลัวขนาดนี้มาก่อนเลย

เป็นเหมือนคนเนี่ยแหละแต่สูง
แต่มันเขาบอกว่ามันไม่ได้เหมือนเปรตเหมือนในหนังนะ
ไม่ได้แบบว่าตัวสูงมือเป็นใบลานตาเป็นไข่ฮาน ใช่

พ่อผมบอกว่าเป็นเหมือนเหมือนคนเนี่ยแต่เป็นเหมือนศพมากกว่า
แล้วก็คือเนื้อตัวเนี่ยหุ้มกระดูกอะหนังหุ้มกระดูกเลย อ่าอ่า
ตามตัวเป็นแผลเป็นน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มไปหมด
หน้าก็เละปกติไม่ได้ปากจู่นะพี่
สภาพนั้นแบบพ่อผมนี่ยืนช็อกเลย

เสริมมึงไปเถอะคนเขากลัว

ไปซะอะไรอย่างเงี้ยย่าผมก็ไล่
พ่อผมนี่ยืนยืนช็อกไปแล้ว อืม
ย่าผมก็ไล่ไปสักพักนึง
เสียงก็หายแล้วตัวแกก็จางหายไป ครับ
ย่าผมก็ สะกิดพ่อผมเฮ้ยไปเข้าบ้าน
พ่อผมนี่เขาบอกว่าตอนนั้นเขาแทบแทบจะเป็นลมไปแล้ว

นี่ก็เข้าไปในบ้านกันทีนี้ตอนวันนั้นก็คือไม่ได้นอนกันแล้ว
พวกญาติญาติทุกคนที่อยู่นั้นได้ยินหมด

แม่ผมก็ยืนยันได้ว่าเอ้ยจริงเรื่องนี้จริง อืม
ทีนี้ พออีกวันหนึ่งถัดมาก็เป็นงานเผาแกแล้ว

ก็เผาศพไปก็งานเรียบร้อย
ก็คิดว่าเรื่องเนี่ยจะโอเคผ่านปกติแล้ว
พ่อผมก็กลับมากรุงเทพแล้วกลับมาทำงานปกติ

ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย พ่อผมบอกว่านี่เป็นเรื่องที่ย่าเล่าให้ฟังแล้ว

คนเนี่ยคนที่ระแวกนั้นถ้าใกล้ๆวันพระหรืออะไรอย่างเงี้ย
จะได้ยินเสียงบางคนก็เจอ
ตลอดใครไปตกปลาอยู่แถวนั้นเรือคว่ำหมดอะ
อยู่ใกล้ใกล้วัดเนี่ยเหมือนแกมาเฝ้าวัด
เขาบอกว่าใช่เขาบอกเหมือนแกมาเฝ้าวัด

ตกปลาใกล้ใกล้วัดอย่างเงี้ยเรือคว่ำเลย
ทีนี้มันมีอยู่ครั้งหนึ่งย่าผมบอกว่าอันเนี้ย
นอนอยู่ประมาณสัก สองทุ่มได้เขาบอกว่าไม่ดึกมาก
แกได้ยินเสียงดังโค้มอยู่หน้าบ้านหน้ารั้วบ้าน
แล้วทีนี้แกก็เต๋อลุกกันหมดเลยทั้งบ้าน
วิ่งลงไปดูมีอะไร แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอะ อืม

ย่าผมว่าเอ้ยไม่มีอะไรเข้ามาก่อน
ใจเย็นค่อยคุย ย่าผมก็เลยถามว่า

เขาไม่รู้หลงเข้ามาทางนี้

เหมือนเป็นซุ้มวัดแล้วเป็นประตูซุ้มวัด

เขาก็ช็อกทีเนี้ยไอ้ร่างนั้นอะ
เขาบอกว่าเดินมาจะมาหาเขา
เขาเลยถอยหลังแบบอย่างไวเลย

ทีนี้ก็ก็ตั้งสติอะไรกันก็

เดี๋ยวลองไปปรึกษาหลวงพ่อดู
ว่าเอ้ยทำไมมันยังแรงอยู่

ทีนี้ย่าผมก็ไปปรึกษา

จนกว่าจะจะสิ้นสุดกรรม
ที่มันได้ทำเอาไว้เพราะมันทำกรรมมาเยอะ

ทำบุญให้ยังไงก็รับไม่ได้

คนก็เจอกันไปเรื่อยเหมือนเดิม
แต่ว่าช่วงระยะหลังเนี่ย

มันก็ไปตามการเวลานะพี่

มันไม่ค่อยน่ากลัวแบบเท่าไหร่

การทำบุญทำบาปทำกรรมเนี่ย

คือคนเราบางคนอาจจะ

ผลผลกรรมที่เรา

มันจะรุนแรงมากน้อยขนาดไหน

ผมว่าเข้ามาเป็นลักษณะของอสุรกายไปแล้วนะ
มันมันต่ำกว่าเปรตไปแล้วอะมันมัน

แล้วไม่รู้ว่าต้องทนทุกข์ทรมานอยู่แบบนั้น

ผมว่าอารมณ์คนเป็นเด็กนะ

ไม่มีเทคโนโลยีเหมือนกับสมัยนี้
แน่นอนครับสิ่งที่เขาจะหาเล่นได้

อยู่ที่ว่าเราจะเล่นกับมันเนี่ย
ได้ถูกต้องมากน้อยขนาดไหน

อันนี้คือเล่นแบบเอามัน

คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันเป็นเรื่องสนุก

คือมันไปการไปทำร้าย

มีวิธีการกินที่แตกต่างกัน
ชอบไม่เหมือนกันแต่วิธีการทรมาน

จะกินเต่าทีโทษนะฮะต้องเอาเต่าโยนใส่กองไฟ
หมาเดินมากำลังจุดไอ้น้ำตาเทียนเดือด

ทรมานนะ โอ้โหแบบร้องโหยหวน
พ่อผมบอก แกชอบจับเนี่ยปลาป่อง

คือผมก็ไม่รู้นะว่าใครเคยทำหรือเปล่านะ

ถ้าคนเป็นปกติทั่วไป
จะไม่มีใครทำต้องถูกสั่งสอนมาแบบ
ไหนว่าคุณต้องเห็นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสนุกอะ

กลายเป็นว่าพอเริ่มจากเรื่องเล็ก

ขโมยเงินวัด หนักเลยนะครับ

ผลสุดท้ายหลังจากที่ตัวเอง
ก่อนจะตายที่เหมือนกับ
คุณย่าเห็น อ่าแม่แม่เห็น ผมว่าน่าจะ เป็นแม่เขาครับ
เป็นเจ้ากรรมนายเวรณตอนนั้นที่เขามาทำให้ทรมานก่อนที่จะตายไป

ตัวเองต้องไปชดใช้กรรมอยู่อย่างนั้น

อย่านะอย่าเข้ามาอย่าไปทำบาปภายในวัด
แต่ผมว่ามันเป็นการทำบุญที่สายไปแล้วนะครับ

คำว่าเปรตคำว่าอสุรกาย

มันจะต้องวนเวียนอยู่อีกกี่พบอีกกี่ชาติก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นอุทาหรณ์เลยนะ

อันนี้เรื่องจริงไม่ต้องไปมองที่ไหน

มีคนรู้จักสมัยก่อนชอบเจอ

เหมือนกับที่เขาเคยยิงนกเอาไว้ เนี่ยเวรกรรมมันมีจริง
ขอบพระคุณนะฮะ ขอบพระคุณครับ ยินดีเลยครับ ยินดีครับ
แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเรา
อย่างเช่นคุณเซเว่นนั่นเองครับ
เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงเป็นต้นไป

ครั้งหน้าจะเป็นนักเล่าท่านไหนนั้น
เรายังอยู่ในช่วงของเดือนฮาโลวีน
รับรองว่าเดือดอย่างแน่นอนครับ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์

ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ
Episode ต่างๆได้ทั้งคลิปหลอนยอดฮิตและหลอนมาแรงคลิกชมด้านล่างนี้